ที่จังหวัดอ่างทองค่ะจะพาไปดูวัดโบราณสมัยอายุทยาตอนปลาย
โบสถ์เรือสัมเภาลอยน้ำวัดยางสวยงามแปลกตาไม่เหมือนใคร
นี่มาดูกันนะคะโบสถ์ทรงเรือสัมเภาโบราณลอยน้ำ
คือเป็นโบสถ์นะแต่ทรงเป็นเรือแบบนี้เลยแล้วสวยงามแปลกตาด้วย
อยู่ที่วัดยางนะคะตำบลห้วยไผ่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
นี่ดูสวยดิ โบสถ์ที่เป็นเรือสวยนะ
คุณเสาเลิกดีโอ้โหชื่อดีนะคะเป็นมรรคนายกวัดนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าโบสถ์แห่งนี้สร้างมาจากนิมิต
ก็คือในความฝันของหลวงพ่อสุวรรณท่านเจ้าอาวาส
ฝันเห็นโบสถ์อยู่ในเรือสัมเภาค่ะคุณ
ก็เลยได้มีการสร้างโบสถ์เป็นทรงเรือสัมเภาลอยน้ำ
แล้วมีอะไรรู้ไหม มีปลา ปลาแหวกว่ายอยู่โดยรอบ อะไรครับ ฮะ
สังเกตบริเวณรอบเรือจะมีปลาแหวกว่ายอยู่
อันนี้เขาเหมือนเป็นทำเป็นแหล่งน้ำ อารมณ์เหมือนเป็นคลองนั่นแหละ มีมีน้ำ
แล้วก็ เลี้ยงปลา ที่นั่น เออ นี่นี่นี่ ให้อาหาร ปลาได้ด้วย เออ ใช่ ใช่เ ห็นไหมคะนั่น แหละนี่ไง มีปลาต้องมาให้อาหารปลาแบบนี้
แล้วก็เป็นการจัดสร้างตะกรุดเมตตามหานิยม
เพื่อที่จะระดมทุนจากญาติโยมที่มีความศรัทธาเนี่ยค่ะ
แล้วก็มาสร้างพระอุโบสถแห่งนี้แล้วก็แล้วเสร็จภายในห้าปีนะคะ
ซึ่งวัดยางเนี่ยจริงต้องบอกว่าถูกทิ้งร้างมาตั้งแต่สมัยไหนรู้ไหม

ศึกบางระจัน โอ้โห

อนเสียกรุงศรีครั้งที่สองตอนนั้นน่ะ

คือเดิมสภาพโบสถ์เนี่ยเป็นสภาพแบบซากประหลักหักพังไม่มีหลังคาเลยนะคะ
ต่อมาหลวงพ่อสุวรรณได้มีการจัดสร้างวัตถุมงคล
แล้วก็มีแบบภาพที่สวยงามแบบที่เห็นในปัจจุบันนี่แหละ
แสดงว่าหลวงพ่อท่านต้องเด่นดังในเรื่องของวัตถุมงคล
ใช่แล้วค่ะหลวงพ่อสุวรรณเนี่ยนะคะเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
ซึ่งสายมูเนี่ยค่ะเขาจะรู้จักกันในฐานะต้นตำรับของ
ของณหน้าทองขุนแผนชมตลาด ณหน้าทอง นี่แหละ
ธรรมดานะเนี่ย และก็ตะกรุดโทนค่ะ
เฮ้ยตะกุดโทน ใช่
ต้องบอกว่าเนี่ยท่านเนี่ยได้รับสมยานามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งแดนวีรชนใจกล้า
และเป็นที่ศรัทธาเป็นที่เคารพของลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศเลย
ก็คือหลวงพ่อสุวรรณเนี่ยโด่งดังเรื่องเกจิ
เป็นเกจิชื่อดังที่โด่งดังในเรื่องของพุทธคุณต่าง
การทำตะกุดของค้างตะกุดโทนหรือการลงหน้าทองขุนแผน
ความเชื่อเรื่องของวัตถุมงคลแบบนี้ก็ว่ากันไปนะ
ใช่เป็นความเชื่อวัดนี้ก็สวยงามนะคะมีเรืออยู่กลางน้ำแบบนี้ด้วยนะคะ